มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่กรรมการการเลือกตั้งที่กรกต.
คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดตอนนี้เลยค่ะ

นครศรีธรรมราชนะครับ อ่างทองนะครับ
ถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งเราได้ประชาสัมพันธ์ไปหลายครั้งแล้วนะครับ

ที่ใช้ลงคะแนนนะครับ ก็ถูกดำเนินคดีที่ชลบุรีนะครับ
จำนวนเรื่องร้องคัดค้านนะครับ
ทั้งที่สำนักงานกกตจังหวัด

รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องนะครับ

ลองคัดค้านมีการตรวจสอบมูลก่อน

ก่อนถ้าถ้าเกิดพบว่ามีมูลแล้ว
ก็จึงรับเป็นเรื่องร้องคัดค้านนะครับ

เรื่องการแจกเงินซื้อเสียงนะครับ

จำนวนทั้งสิ้นนะครับ
ประมาณเออไม่ใช่ประมาณนะครับ

นอกจากนั้นก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ไปใช้สิทธิ์ผิดหน่วยเลือกตั้งนะครับก็

ให้ถูกหน่วยเลือกตั้งด้วยนะครับ

มีคนที่มีชื่อที่อยู่ตรงกับม

แต่ปรากฏว่ามีคนลงมาขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
มีคนลงลายมือชื่อที่บัตรเลือกตั้งนะครับ

ตอนนี้ก็อยู่เรากำลังให้ตรวจสอบอยู่นะครับ
อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ

คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีชื่อสองคนหรือไม่นะครับ

หลังจากที่เราได้รับเรื่องมาแล้วนะครับ
ก็เหลือเวลาอีกประมาณ
สองชั่วโมงครึ่งนะครับ

เชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ

ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อน สิบเจ็ดนาฬิกาครับ

เพราะว่าเป็นการเลือกตัวแทนของเรา
ตัวแทนของของพี่น้องประชาชนนะครับ

บริหารประเทศด้วยนะครับ
ก็เป็นตัวแทนของเราในระบอบประชาธิปไตย

เพื่อไปทำหน้าที่ในสภา นะครับ

ที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้ครับ

มีเลขบัตร สิบสาม หลักของเราด้วยนะครับ

แล้วก็มีเลขบัตรประชาชนด้วยนะครับ
เป็นบัตรที่ทางราชการออกให้

อาจจะสงวนสิทธิ์บัตรนี้ห้ามไปใช้ไอ้นู่น
ก็ตามนะครับแต่ถ้ากกตตีความว่า
ถ้าเป็นบัตรที่ทางราชการออกให้

ครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ว่าเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงครึ่ง
นะครับก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ

ที่หน่วยเลือกตั้งก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา

พ้นไปหนึ่งนาทีนะครับ กรรมการประจำหน่วย
ก็จะไม่ให้ท่านใช้สิทธิ์แล้วนะครับ
มีนาฬิกาอยู่ที่หน่วยนะครับตั้งไว้

กรรมการประจำหน่วยก็อาจจะถูกร้องเรียนได้นะครับ

แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในบริเวณที่เลือกตั้งแล้วนะครับ

กฎหมายของเราระเบียบของกกตนะครับ
สามารถที่จะให้ใช้สิทธิ์ได้จนเสร็จสิ้นนะครับ

ก็ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหลายนะครับ

ทั้งหมดนะครับตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง

รื่องพิเศษแต่ว่าเรานับเป็นสถิติรวมทั้งหมดนะครับครับผม เมื่อ เอ่อ ลองใหม่วันนี้เหรอครับ
สมเข้ามาเรื่อยๆนะครับครับ ครับครับในการเรื่องการ

พรรคการเมืองใดนะครับ ค่อยๆอ่านนิดนึง
ข้างบนเขาจะให้กาหมายเลขอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ก็กาไปนะครับกากบาทไปในหมายเลขนั้น
และกาได้เบอร์เดียวนะครับผู้ที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็ประชาสัมพันธ์ด้วย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ที่ที่ที่เราทราบมาที่เราอ่านรายละเอียดนะครับ
ก็ลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีการมีอยู่ลายหนึ่งนะครับ
กาแล้วก็โชว์ให้คนอื่นดูก็ถูกดำเนินคดีเหมือนกันนะครับ
ทั้งหลายทั้งมวลอย่างนี้ครับเราได้ประชาสัมพันธ์มาตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับ
ว่าไม่อยากให้ความผิดมันเกิดขึ้นในหน่วยเลือกตั้ง
แม้จะ ภาพรวมทั่วประเทศแล้วมีสิบกว่าแห่งก็ตามนะครับ

เพราะกระทำผิดในหน่วยเลือกตั้งต่างๆเนี่ยนะครับ
มันทำให้ดูว่าการเลือกตั้งเนี้ย มันมันดูว่ามันมีตำหนิหรือมีอะไรก็ตามนะครับ
ทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยครับหวาดระแวงไม่อยากมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยในอนาคตนะครับ
ก็ขอความร่วมมือนะครับ ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
เหลือเวลาอีกสองชั่วโมงกว่านะครับเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับ ไปเลือกตัวแทนของเราเข้าไปสู่สภาครับ

ทุกอย่างนะครับเราสามารถที่จะแก้ได้ทันเราก็แก้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบให้อยู่ครับทราบว่าเพิ่งมาครับผม ครับผม
ใช้สิทธิ์วันนี้ได้ไหมคะ กรณีเดียวกันเลยค่ะ กรณีนี้
ครับกำลังตรวจสอบอยู่ครับว่าชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่อยู่ที่ใดอยู่ครับผม
ค่ะในกรณีของเลือกตั้งล่วงหน้าบัตรทุกๆหน่วยทั้งนอกราช
แล้วก็ในเขตในกรุงในกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยค่ะมา
เท่าที่ส่งไปเนี่ยครบครับอาจจะมีบางที่นะครับ
มาไม่ถึงแต่ยังไงก็ตามครับเราก็มีข้อกฎหมายมีระเบียบที่ต้อง
ปฏิบัติอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ว่าสามารถจะดำเนินการแค่ไหนเพียงใดนะครับผม ท่านรองครับ
รบกวนเน้นย้ำอะท่านเลขารบกวนเน้นย้ำอีกสักสักรอบเลย
ทางนี้ครับท่านครับทางนี้ครับท่านครับ กรณีกรณีการถ่ายภาพในคูหาเนี่ยนะฮะ
คือตามกฎหมายเนี่ยถ้าถ่ายภาพที่ที่กาในบัตรแล้วเนี่ยผิดกฎหมาย
แต่คราวนี้กรณีมันมีหลายกรณีร้องเรียนมาว่าคนที่ไปใช้สิทธิ์ไม่สามารถถ่ายภาพได้
แม้กระทั่งภายนอกคูหาด้วย อันนี้จริง ๆ แล้วทำได้มากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
ท่านเน้นย้ำอีกทีได้ไหมครับ ครับคือเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยนะครับ
ไม่ให้ถ่ายภาพก็คือภาพบัตรที่ลงคะแนน เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นความลับ
เฉพาะรู้เฉพาะคนที่ลงคะแนนนะครับครับอย่างเช่นเมื่อก่อนหันคูหาแล้วก็ถ่ายซูมสามารถจะเห็น
นี่ก็คือการจัดเลือกตั้งที่ไม่ลับไม่เป็นความลับนะครับ
ความลับก็มีคนที่กาบัตรนะครับ หลังจากกาแล้วเนี่ยก็ต้องพับบัตรตามที่นั่นแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อไปหยอดในหีบบัตรเนี่ยนะครับ คนที่ถ่ายรูปจากข้างนอกมาไม่สามารถจะเห็นได้ที่กาอยู่ในบัตรครับ
ครับอันนี้ก็เขาก็ถ่ายรูปจากข้างนอกคูหามาได้นะครับ ก็มีหลายภาพครับที่เป็นภาพตัวอย่างนะครับในการที่จะหยอดลงไปในหีบบัตร
แต่บัตรนั้นพับแล้วนะครับไม่สามารถที่จะรู้ว่าภายในเนี่ยกาหมายเลขใดนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นความลับครับ เข้าไปในคูหากาได้ไหมครับเออถ่ายได้ไหมฮะ
เข้าครูหาไม่แนะนำนะครับอย่าไปถ่ายในคูหานะครับเพราะว่าอาจจะเป็นข้อร้องเรียนได้นะครับ